ผัวแบบมาตืบเมียทำอะไรไม่ดีกับเมียอะไรอย่างนี้ไม่เอา
มาดูอันนี้ดีกว่าสามีตัวอย่างน่ารั

เพราะให้คุณได้เห็นว่าคนดีสามีดีเขาก็มีเหมือนกัน
นี่พี่ผู้ชายคนนี้บอกอยู่กินกับภรรยามานานหลายสิบปี
โอ้วันนี้เกิดอยากจะเซอร์ไพรส์ภรรยา
ภรรยาเป็นคนชอบรถโฟลกรถเต่า อืม
ก็เลยไปหาซื้อมาได้เอาไปทำสีแต่งเครื่องสมัยเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณไปดูบรรยากาศหวานที่ฉันจะบอกก่อนว่า
หวานไม่หวานมันมีพีคของพีคในเรื่องนี้ตอนท้ายด้วยคืออะไร

ขอขอให้วันนี้เป็น วันที่มีความสุขที่สุด แล้วก็ พอมีเซอร์ไพรส์ให้ชิ้นหนึ่งครับ วันนี้ครับ ขอให้ ไปด้วยกันตลอด โอ๊ ย นี่นี่ นี่นี่ น่ารักจังเลยอะ คนโสดตายเรียบค่ะ
ทำอะไรหยิกตัวเองอยู่ อันนี้สงสัยว่าเขาเพิ่งจะมีโอกาสได้ขอแต่งงานกันใช่ไหม
คือเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลมาว่าจริงๆก่อนหน้านี้คือทั้งคู่เนี่ยอยู่กินมานานเป็นสิบปีแล้ว
แต่ว่าได้เคยแต่งงานกันหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่เขาบอกว่าครั้งนี้คืออยากเซอร์ไพรส์เก็บหอมรอมริบ
สู้กันมาตลอดสำหรับผัวเมียคู่นี้อยู่กินกันมาเอาจริงๆเนี่ยความรักเขานะคะ
คือเขาเคยเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ด้วยกัน
ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วแล้ววันหนึ่งเขาก็แยกย้ายกันไป
มีชีวิตไปทำงงทำงานจนกระทั่งค่ะย้อนกลับไปเมื่อสิบหกปีที่ผ่านมา
ตอนปี ห้าสิบ กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็เลยมารักกันอยู่กินเรื่อยมา
ขอบอกชื่อก่อนก็แล้วกันนะคะพี่ผู้ชายเนี่ยฝ่ายสามีเนี่ย
ชื่อว่าคุณบุญศรีมีแก้วอายุห้าสิบเจ็ดปีก็เป็นเจ้าของรถคันนี้นี่แหละ
เอารถเนี้ยมาเซอร์ไพรส์ภรรยาขอดูขอคุยกันขอคุยกัน
เปิดเปิดอ่ะขออีกรอบหนึ่งเปิดโอ้ยเอ็นดูแม่ไม่มีเออ
เอาลูกโป่งใส่เข้าไปที่บริเวณหน้ารถ
แล้วรถคันนี้นะคะพี่เขาบอกว่านี่นี่ดิฉันบอกก่อนนะ
ที่คุณเห็นรถด้านหลังเยอะเอาแหวนให้เมียด้วยนะ
ที่คุณเห็นรถด้านหลังเยอะเยอะเป็นเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้เกิดขึ้นอยู่ในศูนย์ทำสีรถค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์เพราะเขาเอารถคันนี้มาให้ศูนย์เนี่ย
ที่นี่เนี่ยทำสีรถยกเครื่องให้ใหม่ แต่คุณเข้าใจไหมว่าพอเสร็จเสร็จแบบนี้ปุ๊บ
ที่เขาวางแผนเอาไว้ค่ะเข้าหน้าดิฉันด่วนเลยค่ะ
ที่เขาวางแผนเอาไว้คือ พี่ผู้ชายฝ่ายสามี ยังไง
พอสวมแหวนเสร็จเดี๋ยวจะเอาเมียเนี่ยขึ้นรถค่ะ
เสร็จแล้วฝ่ายผัวจะขับแล้วก็จะบึ้นออกไปหวานกันตามทาง
ปรากฏค่ะ รถสตาร์ทไม่ติด ทำไม เอารถเก่าไง

อ๋อเครื่องมาอยู่ข้างหลังเนอะ มันพีคตรงนี้แล้วปรากฏช่างในอู่
บอกอ้าวทุกคนงานนี้เราจะต้องจบให้มันสวยมาช่วยกันซ่อม
มันก็ยังซ่อมไม่ได้นะเวลานั้นสุดท้ายทำยังไงรู้ไหม
งั้นเอางี้พี่สองคนขึ้นรถเลยเดี๋ยวพวกผมช่วยกันเข็นออกไปก่อน
เหรอเอาเลิกเอาชัย เข็นเอาฤกษ์เอาชัย เออใดๆน่ารักมากเลยนะคะอะ
และเจ้ารถคันนี้นะคะเขาบอกซื้อมาซ่อมใหม่เนี่ยเกือบห้าแสน
ตั้งชื่อว่ารถคันนี้คือ เจ้านำโชค เออ เอ อ สี่สามสองแปด
เอาคุณให้เอาสี่สามสองแปดด้วยเหรอนะฮะเอาเดี๋ยว